ไปต่อกันที่สาวสะบัดกันบ้าง
นึกถึงน้องมะลิดิ
แต่ที่ฉันจะพูดเนี่ยคุณกระแตอาสยามคุณหายหน้าหายตาไปช่วงนึง
เพราะว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ล่าสุดเนี่ยพอได้มีเวลาพี่นักข่าวสื่อมวลชนรุมกันใหญ่เลย
ขอถามหลายประเด็นหนึ่งประเด็นคือ
เบ้าหน้าใหม่อีกแล้วนี่ไปปั้นหน้ามาจากไหนจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ ปั้นมาใหม่นะคะอีกประเด็นคือไอจีปลอม
แล้วก็อีกสารพัดประเด็นติดตามกันเลยค่ะ
นี่ไงมากี่ทีกี่ทีก็สวยสวยแล้วคือสวยขึ้น
แล้วดูแบบอะไรทุกอย่างกระชับเข้ารูปอีกตลอดเวลาเลยนะฮะ
โดนตั้งข้อสังเกตตลอดเวลาเรื่องพัฒนาการความสวยของเขา
เพจดังก็นำภาพใบหน้าของเธอมาลงให้เห็นว่า

กระแตอาสยามเนี่ยต้องออกมาเคลียร์ชัดอีกแล้วว่า
ศัลยกรรมใบหน้ามาใหม่จริงหรือเปล่า
เจ้าตัวยืนยันแบบนี้ว่าทั้งหมดที่เห็นเป็นเพียงแค่เทคนิค
แต่งหน้าขั้นเทพของช่างแต่งหน้าชื่อดังเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเธอเองก็ยอมรับว่าแปลกตากับลุคที่ออกมาเหมือนกัน
แต่ต่อให้โดนเมาส์เรื่องศัลยกรรมขนาดไหน
กระแตบอกว่าไม่หนักใจเท่าเรื่องโดนสวมรอย

เพราะว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็เคลียร์ไม่หมดนะ

ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าถอดใจแล้วที่จะชี้แจงแล้วก็เชื่อว่า
รู้ว่าไหนจริงอันไหนปลอมค่ะ

ก็แต่งหน้ากับน้องฉัดใช่ไหม

หนูเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าเมคอัพทำให้ผู้หญิงเปลี่ยนค่ะ

การติดขนตาตรงนี้ตรงนี้นิดนึง

มันเป็นการเมคอัพที่แบบว่าขั้นเทพ
สวยมากแล้วก็เขาเอาหน้าม้ามาให้ใส่ด้วยไง
มันก็เลยเปลี่ยนโครงหน้าหมดเลยใช่
ปลอมมาห้าสี่ห้าปีแล้วมั้งคะเนี่ย
ตั้งแต่แบบว่ามีเรื่องราวใช่ไหมเราก็

เพราะว่าทุกคนน่าจะมีวิจารณญาณรู้อยู่แล้ว
อันไหนของของจริงอันไหนของปลอม
ชินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าจะต้องทำยังไงต่อ
เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้นอกจากก็ทำใจ
เขาไม่ได้ทำอะไรใหม่แล้วหน้าเดิมนะคะ

อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นประเด็นเรื่องบ้านเขาอีก
ประเด็นบ้านสุดหรูมูลค่าหลายสิบล้าน

เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าโอ้ยงบบานปลายไปไกลแล้วค่ะ
แต่ว่าสู้สุดใจเพื่อความสุขของครอบครัว
เธอเองไม่อยากรีบร้อนเพราะกลัวทุกอย่างออกมาไม่ดีค่ะ

ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเหลือเหลือหลังเล็กอีกหลังหนึ่ง
ทำไปเรื่อยค่ะไม่อยากรีบเพราะว่า
เคยรีบแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้สิ่งที่ดี
บานมากค่ะตอนนี้ บาน

เพราะว่าเราก็หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนาะ

อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่สบายขึ้น

คุณผู้ชมมันก็คงจะบานปลายไปเยอะเหมือนกัน

ไม่ใช่ดูแลแค่คนในครอบครัวนะแดนเซอร์ของเธออีกตั้งหลายชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ต้องเป็นกำลังใจให้เธอด้วยในการขยันขันแข็งทำงานแบบนี้
ส่วนเรื่องหน้าเธอเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเจอฝีมือน้องฉัดนะ
คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแชร์กันเยอะมากนะคะน้องฉัดนะช่างเมคอัพชื่อดัง
เปลี่ยนพี่เทพพิทักษ์เดี๋ยวเกาหลีเอารูปมาให้ดู
หน้าพี่เทพของเราเปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียว

แล้วก็แต่ล่ะโอ้ธรรมดาผู้หญิงเนี่ยเรื่องของการเมคอัพมันทำให้เราสวยได้มากขึ้นอยู่แล้วแหละ
ไม่เชื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราล้างหน้ามาอ่านข่าว
อย่าทำร้ายคนดูนอกจากทำร้ายคนดูทำร้ายเรามาก